เบบี้โลชั่นดีนี่ออร์แกนิกปราศจากสารเคมีอันตรายดีนี่พิสูจน์แล้วว่าดี

ข้าวใส่ไข่ สดใหม่ ให้เยอะ
บ่นอะไร งำงำงำ ทำไมกันนะคะ
แบ่งเป็นโซนแล้วยังไงต่อก็แผนปฏิบัติการก็มีอะไรยังไง
หนุ่มกัญชัยอ้าวของคุณแม่ค่ะของพี่ม้า
คุณแม่แชร์ในกรุ๊ปตั้งแต่สิบโมงสิบเอ็ดโมงแล้ว
แน่นอนว่าถ้าสมมุติเขาบอกว่าวันนี้นะฮะ
ว่าบางคนบอกว่าสิ่งหนึ่งคอเบียร์คอเหล้าไม่ต้องตุน
คุณหยุดตุนเพราะว่าเขาไม่ได้งดการจำหน่าย
วันนี้หลายคนก็จับตามองว่าเออนายกจะพูดว่ายังไงนะครับ
เขาก็บอกว่ามันเป็นการประชุมเพื่อหาแนวทางการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดนั่นแหละ
ซึ่งสอบคอชุดใหญ่วันนี้นายกเป็นประธานเนี่ย
เขาจะมีมติอย่างนี้แบ่งโซนพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงความเสี่ยงต่ำนะฮะ
เพื่อใช้มาตรการควบคุมโรคอย่างนี้
เอาอย่างแรกก่อนสีแดงเนี่ยมันมีแค่จังหวัดเดียวแองจี้
คือจังหวัดสมุทรสาครอันนี้ถือว่าเป็นสีแดง
แล้วก็จะมีพื้นที่สีส้มพื้นที่สีส้มเนี่ยตรงนี้คืออะไร
กรุงเทพมหานครสมุทรสงครามราชบุรีนครปฐม
อันนี้คือพื้นที่สีส้มแล้วก็มีพื้นที่สีเหลืองครับ
ก็จะมีสระบุรีสมุทรปราการสุพรรณบุรีนนทบุรีปฐุมธานีอุตรดิษฐ์
เชิงเซากำแพงเพชร เพชรบูรณ์อายุทยาภูเก็ต
บุรีนครราชศรีมาเอาง่ายอ่านไม่หมดหรอก
ก็คือจังหวัดที่เจอผู้ที่ติดเชื้อโควิดแล้วนะครับ
สิ่งหนึ่งพวกเนี้ยแต่ละพื้นที่คือผู้ว่าจะเป็น
ก็บอกว่าสิ่งหนึ่งไม่ต้องกลัวไม่ต้องตื่นตนกตกใจ
ปีใหม่นี้ไม่มีการล็อกดาวน์ประเทศไทยนะฮะ
แล้วก็การจัดกิจกรรมปีใหม่น่ะถ้าเขาขอใช้คำว่าขอความร่วมมือดีกว่า
ถ้าหลีกเลี่ยงได้เนี่ยก็หลีกเลี่ยงเถอะจากหลีกเลี่ยงการจัดเถอะ
หากเป็นพื้นที่ที่เฝ้าระวังสูงสำหรับพื้นที่อื่นเนี่ย
ก็แล้วแต่การพิจารณาของแต่ละพื้นที่นะฮะ
แต่อีกอย่างหนึ่งคืออย่าเอาคนเข้าไปเยอะ
มันก็ต้องมีหลักเกณฑ์แล้วก็มีผู้จัดงาน
จะต้องตามตามข้อกำหนดซึ่งเราแน่นอนต้องใส่แมส
ต้องมีการวัดอุณหภูมิมีการตรวจตรวจร่างกายก่อนจะเข้ากันไป

คำถามเพราะว่าพรุ่งนี้คนจะต้องเริ่มเดินทางออกนอกนอกกรุงเทพกันแล้ว ค่ะ
เคลื่อนย้ายประชาชนหรือการเคลื่อนย้ายประชากรเนี่ย
การเดินทางตอนนี้นะพื้นที่ที่ควบคุมสูงสุดเนี่ย
ยังมีแค่จังหวัดเดียวอยู่ก็คือสมุทรสาคร
เอาง่ายถ้าสมมุติคุณจะกลับบ้านที่สมุทรสาครคุณอย่ากลับ
เขาไม่ให้คุณกลับแต่ถ้าจังหวัดอื่นเนี่ยคุณไปได้
คุณไปได้เนี่ยยังเหลืออีกตั้งเจ็ดสิบกว่าจังหวัด
คุณอยากจะไปไหนคุณก็ไปได้นะครับ
ล่าสุดวันนี้นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกราโหมเนี่ย
กล่าวว่าตนจำเป็นต้องตัดสินใจเพื่อความปลอดภัยของคนทั้งประเทศ
เพื่อบริหารความเสี่ยงบริหารความตื่นตระหนกให้ได้นะครับ

หนึ่งการท่องเที่ยวความสุขปีใหม่เศรษฐกิจต่าง
ก็ต้องหาวิธีการดำเนินการอย่างเหมาะสมยืนยันว่ายังสามารถควบคุมได้นะฮะ
แล้วก็บอกว่าสิ่งที่รัฐบาลทำได้หรือไม่ได้ผลนั้น
ก็อยู่ที่ว่าคนไทยทั้งประเทศอย่างพวกเราเนี่ยให้ความร่วมมือหรือเปล่านะครับ
ร่วมกันทำได้ไหมแต่ไม่ได้โทษคนไทยนะไม่ได้โทษใครทั้งสิ้น
เพราะรัฐบาลมีหน้าที่ให้การดูแลแก้ไขปัญหาคนกว่าเจ็ดสิบกว่าล้านคนเนี่ย
มันยากที่จะทำให้ทุกคนถูกใจได้หมดนั่นแหละ
ใครจะด่าก็ว่ามาตนก็รับไว้หมดแหละแล้วก็ไม่โกรธใครเพราะมันบาป
นายกเขาบอกว่าเพราะมันบาปจะด่านายกก็จะรับไว้เองทั้งหมดนั่นแหละ
แต่ถามว่าจะโกรธจะเกลียดมันไหมนายกกลัวบาปนะฮะ
รักทุกคนเป็นห่วงทุกคนในทุกเรื่องเห็นไหมอะไรฮะ
ยืนเฉยไงเขาก็รัก ใช่นะ วันนี้ก็มีการรายงานอย่างนี้
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด
แล้วก็ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยที่สบคเนี่ยเขาแถลงสถานการณ์ในประเทศไทยครับ
ว่าพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มเป็นหกสิบเจ็ดคน
คนเนี่ยเพราะฉะนั้นยอดรวมของเราเนี่ยเกือบ หกพัน แล้วน้อง
ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยพันกว่าแล้วก็ยังไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับ
ยอดเสียชีวิตก็ยังคงที่อยู่ก็คือหกสิบผู้ป่วยรายใหม่เนี่ยเขาแบ่งเป็นอย่างนี้
เราใช้คำว่าติดเชื้อภายในประเทศได้แล้ว ณวันนี้คือ มันไม่ใช่อยู่แค่ตรงตลาดกุ้ง
มันไม่ได้อยู่แค่สมุทรสาครแล้วมันไปหลายต่อหลายจังหวัดจริงถ้าเมื่อกี้เรานั่งอ่านกันเนี่ย
การแพร่ระบาดภายในประเทศหรือผู้ติดเชื้อภายในประเทศวันนี้ประเทศไทยเราตอนที่แถลงมันเป็นช่วงเช้า
แต่ตอนนี้มันอาจจะเพิ่มขึ้นเรื่อยเพราะเราเห็นชายน่งชายนาฏเพิ่มขึ้นตลอดเนี่ยนะฮะ
การติดเชื้อภายในประเทศตอนนี้ถ้าช่วงเช้าคือห้าสิบแปดคนห้าสิบแปดคนคือยอดมาจากเมื่อวาน
แล้วก็ไม่อยู่ในสถานที่กักกันอีกหนึ่งคนเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ปุ๊บเราจะสังเกตได้ว่า ยังไม่มียอดของแรงงานต่างด้าวมาเนาะ
ยอดแรงงานต่างด้าวเรายังไม่เห็นมาห้าสิบแปดคนนี่คืออะไรห้าสิบแปดคนนี่คือกระจายอยู่ทั่วประเทศณตอนนี้
แต่ถามว่าด้วยตัวเลข รัฐบาลเขาก็ยืนยันเหมือนกันว่าเขาเอาอยู่เพราะมันยังเป็นตัวเลขหลักหน่วย
กรุงเทพยี่สิบแล้วก็มีบางจังหวัดที่แบบว่าหลักสิบถ้าหลักสิบในแต่ละจังหวัดเราเชื่อว่ารัฐบาลเอาอยู่
ใช่ไหมฮะสมุทรสาครเพิ่มใหม่กับเก้าคุณแม่

ก็คือกรุงเทพสิบสี่ ห้าสิบแปดรายนะคะ

จังหวัดอื่นอย่างตากสุราชนครศรีธรรมราชก็อย่างละหนึ่งหนึ่งหนึ่งคุณแม่

เอาอย่างนี้ก็คือมันก็คือยังมียอดมาเรื่อยเนี่ยแหละฮะ
แล้วก็ตอนนี้ถ้าสมมุติเราไปแรงงานข้ามชาติ
ตอนนี้เราติดเชื้อหมด หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม คน

คนไทยปฏิบัติการเชิงลุกเก่ง

ยอดแรงงานต่างด้าวเนื่องจากว่าเขาเอา
เขากันอยู่ เขากันของเขาอยู่ ในพื้นที่เดียวกันอยู่ตอนนี้

พรุ่งนี้เราเชื่อว่าหลายคนคงร่วมเดินทางไปต่างจังหวัด
เราคงห้ามไม่ได้อย่างที่นายกก็พูดว่าการท่องเที่ยวมันก็ต้องเดิน
โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูเรื่องนี้นะฮะ
ก็คือฟันรถทัวร์ห้ามสาวป่วยขึ้นรถ

นี่แหละครับจากกรณีที่โลกโซเชียลนะครับ

แล้วก็ลุมถล่มพนักงานรถทัวร์โดยสาร

ชื่อว่าเจนจิตเสนานุษย์
เนี่ยนะฮะเขาโพสต์ข้อความพร้อมกับคลิป

บอกว่าอยู่ที่ท่ารถขสมกที่หมอชิดสองเนี่ยแหละฮะ

นี่หรือคะคนไทยอ้าวลองฟังดู
ไม่ต้องถ่ายค่ะ แม่หนูไปก็ไม่ต้องหนูจะกลับรถหนูจะกลับเพชรบูรณ์ ไม่เติมไม่ไปก็ไม่ไปแต่ล็อกไม่ติดล็อกไม่ติดแล้ว ไม่ต้องถ่ายค่ะ แม่หนูไปก็ไม่ต้องถ่าย
คือล่าสุดนะฮะบริษัทขนส่งจำกัด

ตามที่คุณเจนจิตเสนานุชได้ร้องเรียนผ่านสื่อออนไลน์ เฟซบุ๊ก
ว่าไปถูกเจ้าหน้าที่ปฏิเสธไม่ให้ขึ้นรถ

ทั้งที่เขานั้นซื้อตัวไปแล้วด้วยนะครับ
จากการตรวจสอบว่ารถโดยสารคันนี้เนี่ยที่ก่อเหตุเนี่ยนะฮะเป็นรถของบริษัท
เพชรประเสริฐทัวร์จำกัด เส้นทางกรุงเทพหล่มสักฮะ
ที่สำคัญกระทำความผิดจริงนะครับ
ตอนนี้มีการลงโทษแล้วนะฮะปรับตามระเบียบของบริษัท
ฐานไม่ควบคุมพนักงานรถร่วมนะครับให้ปฏิบัติตามระเบียบของบริษัทอย่างเคร่งครัด แล้วก็ไม่กระทำการใดๆให้ผู้โดยสารที่ชำระค่าโดยสาร
ต้องต้องลงจากรถก่อนถึงจุดหมายปลายทางรวมเป็นเงินเนี่ยปรับไปแค่สองพัน อืมนอกจากนี้นะครับได้ทำบันทึกว่ากล่าวตักเตือนนะครับ อืม
ให้ผู้ประกอบการเนี่ยลงลายมือรับทราบบทลงโทษห้ามกระทำผิดเช่นนี้อีก
ไม่เช่นนั้นจะถูกพิจารณาโทษนะฮะขั้นสูงสุดตามระเบียบของบริษัทต่อไป
ถึงอย่างไรก็ตามนะทางบขสเองก็ได้ติดต่อไปที่ผู้ร้องเรียน
เพื่อแจ้งผลการดำเนินการรวมถึงบทลงโทษดังกล่าวเรียบร้อยครับ
และในส่วนผู้ประกอบการก็แจ้งนะครับว่าจะเดินทางไปพบผู้ร้องเรียน
เพื่อขอโทษและแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เนี่ยนะฮะก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะครับที่ต้องนำเสนอด้วย
ก็คือเป็นเรื่องของร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณแห่งหนึ่งนะครับ
ในพื้นที่จังหวัดนครปฐมนะฮะ

เพื่อเรียกความมั่นใจให้คนนั้นกลับเข้ามาทานอาหารในร้านนะครับ

คือประชาชนเขากังวลกันเรื่องของอาหารทะเลบอกไม่กล้ากินกัน
นะครับขั้นตอนแรกก็เอาตัวกุ้งในมอสอุณหภูมิร่างกาย
ทางร้านเนี่ยเอาประหลอดจิ้มเข้าไปในตัวกุ้ง
เพื่อเช็คนะครับว่าอุณหภูมินั้นสูงเกินกำหนดหรือเปล่า
สุดท้ายถ้าเกิดว่าไม่เกินเนี่ยให้เอาเข้าร้านได้นำเข้าร้านได้
หากกุ้งตัวไหนไม่ผ่านการคัดกรองก็ถูกนำไปปรุงอาหารซะ
ยังให้มีการเอากุ้งทุกตัวนั้นมาล้างขาด้วยแอลกอฮอล์
กักตัวสิบสี่วันนี่

ไม่เขาก็คงทำ เขาก็ทำเป็นแบบว่า เขาบอกว่า
กุ้งนี่ถูกกักตัวสิบสี่วันคือมีความเสี่ยงสูงกักตัวมันซะเลยสิบสี่วัน อืม
แต่ตอนนี้ผู้ประกอบขายกุ้งอาจจะน่าสงสารจริง

เจ้าหน้าที่ทางซูเปอร์เองยังบอกเลยว่าขนาดในซูเปอร์เองอาหารทะเลก็คือคนไม่
ไม่คืออย่างนี้ต้องเรียนอย่างนี้ว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะคือตามข้อเท็จจริงคือทางมหาชัยเนี่ยทางตลาดกลางกุ้งก็ถูกปิดอยู่
เขาจำกัดเพราะฉะนั้นกุ้งเขาไม่มีการส่งออกมาแล้วนะฮะ
กุ้งที่ได้มามาจากที่จังหวัดอื่นทานได้นะครับไม่เป็นไรไม่ต้องกังวลใจ
แบบว่า เอารวดหนามมาเพราะว่าเขายังต้องกักคนอยู่ในนั้นอีก
เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องห่วงแล้วว่าอาหารทะเลเนี่ย

ไม่มาเพราะว่าขนาดคนยังห้ามออกอาหารทะเลจะเขาจะไปเอาอาหารทะเลมาขาย นะฮะ
ก็คือตรงจุดนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดนะครับ
นั่นก็คือพื้นที่ที่มีผู้ติดเชื้อจำนวนมาก
แล้วก็มีมากกว่าหนึ่งพื้นที่ย่อยนะฮะ

ก็คือเป็นพื้นที่ที่ติดกับพื้นที่สีแดง
หรือพื้นที่ที่มีผู้ติดเชื้อเกินกว่าสิบรายนะฮะ
แล้วก็มีแนวโน้มผู้ติดเชื้อเนี่ยเพิ่มขึ้น นะครับ
สำหรับพื้นที่ที่เฝ้าระวังสูงนะครับ
ก็จะมีพื้นที่ที่ผู้ติดเชื้อไม่เกินสิบราย
แต่มีแนวโน้มสามารถควบคุมสถานการณ์ได้

นะฮะสุดท้ายนะครับเป็นพื้นที่เฝ้าระวังนะครับ
ก็เป็นพื้นที่ที่ยังไม่มีผู้ติดเชื้อ

เป็นใช้คำว่าการแบ่งพื้นที่สถานการณ์
นะก็เป็นการมีพื้นที่ควบคุมสูงสุด

แล้วก็พื้นที่เฝ้าระวังสี่พื้นที่นี้

โอเคอันนั้นเรื่องของโควิดเรียบร้อยไปแล้ว

น้ำจะมาอีกแล้วค่ะทางสิบสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ

ก็ต้องเตรียมรับมือกับน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลาก

ฐานะผู้อำนวยการกลางก็เปิดเผยว่า
กองอำนวยการกลางเนี่ยนะคะมีการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ได้ติดตามสภาพอากาศและพิจารณาปัจจัยเสี่ยง
ได้มีการแจ้งประกาศบอกว่าหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง
บริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่าง
คาดว่าจะเคลื่อนเข้าปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้
ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ
พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ก็มีกำลังแรงค่ะ
ทำให้ภาคใต้มีฝนตกเพิ่มขึ้น
และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่
ก็มีการประสาน สิบสาม จังหวัดภาคใต้แล้ว
แล้วก็จังหวัดประจวบคิริขันด้วย
เตรียมพร้อมรับมือน้ำท่วมฉับพานน้ำป่าไหลหลากแล้วก็น้ำล้นตลิ่ง
แล้วก็คลื่นลมแรงในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก ธันวาคมนี้ค่ะ
สำหรับพื้นที่เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
ก็แยกเป็นภาคกลางหนึ่งจังหวัดก็คือประจวบคีริขัน
ภาคใต้มีสิบสามจังหวัดค่ะ
ชุมพรสุราธานีนครศรีธรรมราชพัทธลุงสงขลาปัตตานียะลา
ระนองตรังสตูนนราธิวาสพังงาแล้วก็กระบี่
ทั้งนี้ก็ขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัย
พยากรอากาศแล้วก็สถานการณ์ภัยอย่างใกล้ชิด
ปฏิบัติตามประกาศเตือนจากทางกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างเคร่งครัดด้วย
เพื่อที่จะพร้อมรับมือสถานการณ์ภัยที่อาจจะเกิดขึ้น
สำหรับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์ภัย
ก็สามารถติดต่อแล้วก็ส่งโทรศัพท์ไปหาได้เลย
ที่สายด่วนนิรภัย หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อย่างที่บอกพายุจะเข้าใช่ไหมครับ
ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก อืมอ่านี่นะ
ก็มีน้องคนหนึ่งส่งข้อความเข้ามาถามแม่ปลาทูแม่กรองเนี่ย
กินได้ไหมครับ พี่หนุ่ม กิน ได้ก็ทอด กินก็เอามา ทอด
เอามานึ่งก็ได้นึ่งร้อน คือไอ้เชื้อคืออย่าว่าแต่ปลาทูเลย
คือเอาเชื้อโควิดใส่ลงไปในหม้อต้มร้อนมันก็ตาย
คืออย่าว่าแต่ปลาทูเลยนะกินได้ไม่เป็นไรนะครับ
กุ้งกินได้ค่ะหนูถามแมวหนูแล้วมันบอกอร่อยมาก
ไม่แต่ตอนนี้ที่เขาแชร์กันเยอะแบบที่แบบ

แล้วก็ไม่ให้เขาไปเข้าไปในร้านบ้างหรือไปขายของให้เขาบ้าง
ยังไงนะคล้ายกับว่าสมมุติมีชาวต่างด้าวเช่น
อย่างล่าสุดที่เขาแชร์กันคือมีชาวเมียนมาร์ที่เขามีท้อง
เมียเขาท้องแล้วก็มีลูกอีกปรากฏว่านายจ้างไม่ได้เอาข้าว
วันนี้ผมมีโอกาสได้คุยกับทางตัวแทน
ของทางฝั่งที่เป็นแรงงานต่างด้าว
เขาก็บอกเขาว่ากราบขอโทษคนไทยแทนเพื่อน

ที่อาจจะทำแบบเอาความเดือดร้อนเข้ามาให้
สำหรับคนที่เหมือนแบบหนีเข้ามาอะไรอย่างนี้
เขาก็อยากจะให้เข้าใจว่าเมียนมาเนี่ย
ก็เหมือนคนไทยมีทั้งดีทั้งไม่ดีทุกที่มันเป็นอย่างนี้หมด
แต่ที่แน่คือบังเอิญ
อันนี้คือไม่ได้คุยกับเขานะแต่ผมมีไปคุยหลังบ้านกับบางท่านอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็บอกว่าจริงแล้วปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
ไม่อยากให้มองที่ตัวของคนที่หนีเข้ามา
อยากให้มองที่คนที่เป็นผู้ประกอบการ
แล้วต้องการแรงงานแล้วก็ไปเอาเขาเข้ามา
เขาถึงได้เข้ามามันไม่ใช่ว่าเขาเข้ามาแล้วเขามาหางานทำนะ
มันเป็นเหมือนใบสั่งอะพอใบสั่งเออต้องการอย่างนี้เขาก็มาไง
ปัญหามันอยู่ตรงนี้ ไม่ได้อยู่ตรงนู้น นึกออกไหม
คือมันเหมือนกับทางเขาเองก็เข้ามากันเขาก็แบบหลบกันเข้ามา
เพราะว่าเพราะอะไรเพราะว่าทางนี้ต้องการ

แต่ทีนี้ปัญหานะวันนี้โอเคก็เข้าใจว่าในโรงงานบางโรงงาน
ผู้ประกอบการบางคนก็กลัวความผิด
ว่าเออฉันเอาแบบแรงงานต่างด้าวเข้ามาแล้วเนี่ยจะมีความ

เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าคุณปล่อยเข้าไปเนี่ยเขาจะไปกระจายอยู่ที่ไหน

ยอมรับข้อเท็จจริงว่ามันเกิดขึ้นแล้ว
ว่าคุณทำผิดไปแล้วคุณก็พูดคุยกับทางพนักงานของคุณ

ก็บอกไปเลยบอกว่าเดี๋ยวอาจจะมีบัตรให้นะ
เป็นบัตรชั่วคราวอะไรอย่างนี้นะครับ
คือให้เขาได้ไปตรวจซะ

ทางผู้ประกอบการก็กลัวเอาเขาไปทิ้ง
จะกลัวความผิดอย่าเพิ่งไปกลัวเอาเรื่องโรคก่อน
อย่าเพิ่งให้โรคไปกระจาย อย่างนั้นดีกว่า
นะอันนี้คือฝากไว้ด้วยแล้วกันคือกังวลใจเหมือนกัน
ว่าอยู่ดีคุณไปบอกเฮ้ยไม่เอาเดี๋ยวตำรวจมา

ไม่ได้นะครับคือเราต้องรับผิดชอบร่วมกัน
ณวันนี้เนี่ยคุณก็ต้องตีให้เขาอยู่ในกรอบของคุณ

ส่วน แรงงานต่างด้าวบางคน

ป่วยเนี่ยเขาก็มีคนรักษาให้

ส่วนคนที่เข้ามาแล้วแบบผิดกฎหมาย

แล้วเดี๋ยวรอทางการเข้าไปตรวจสอบ
แล้วเดี๋ยวเขาอาจจะมีการประชุมกันเรียบร้อย
เขาอาจจะออกเนี่ยฮะบัตรชั่วคราวให้

ดูแล พวกกลุ่มของคุณอยู่ในนั้นด้วย

ตั้งแต่แรกว่าคนที่เขาเข้ามาแบบถูกกฎหมายอะ

รักษาเบิกอะไรได้เหมือนคนไทยเลย
เขาก็มีแบบบัตรแบบไปรักษาพยาบาลได้

ผู้ประกอบการต้องการแรงงานต่างด้าว
กับสองคนที่เป็นเจ้าหน้าที่
หรือในหน้าที่จะเอาคนเข้ามา
พวกนี้ต้องตัดวงจรนี้ให้ได้
ไม่งั้นปัญหานี้ก็จะเกิดขึ้นอยู่เรื่อย

ไม่เขาได้เขาก็ไปเดินทาง

ก็อันนี้จะบอกนิดนึงนะน้องพิ้งพิ้งส่งเข้ามาในทวิตเตอร์
ถามว่าพี่หนุ่มตอนตรวจโควิดที่ตรวจโดยจิ้มเข้าไปในจมูกเจ็บมากไหม
พี่ชายกักตัวโควิดพี่สาวอยู่ต่างจังหวัดมาไม่ได้
รีบกลับไปหาแฟนก่อนจะสายเกินไป
เคลียร์ปัญหาให้แล้วอยากขอโทษทุกอย่างจะปรับปรุงตัวใหม่

ขอความกรุณาช่วยประกาศออกทีวีให้เขากลับมา

ช่วยคนป่วยหน่อยตอนนี้เขาป่วยมาก ป่วยมาก

ประกาศให้แล้วมีอะไรอีกคุณหนุ่มช่วงคุณอ่านทวิตเตอร์

ถ้าจะไปผ่านผ่านสมุทรสาครได้ไหม

ได้ แต่อย่าไปลงตลาดอย่าไปดู

ขับแหมมันคงไม่ติดที่รถหรอกใช่ไหมล่ะ

เน็ตเสียงแตกข้อสอบกพนะฮะกับคำถามเดาใจข้อใดต่างจากพวก นี่นะฮะกลายเป็นเรื่องที่ถูกพูดมากนะครับ อืม
ในโลกออนไลน์หลังผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่ง
เขาโพสต์รูปภาพพร้อมกับตั้งคำถาม
นี่ เนี่ยนะฮะข้อใดต่างจากพวก
กอไก่ ป้าขอไข่น้าคอควายยายงองู แม่ อ่า
น้าน้า ทำไมถึงตอบน้า
เพราะว่ายายก็เป็นผู้หญิงได้แม่ก็เป็นผู้หญิงได้
นี่นะฮะคือผู้โพสต์เขาระบุว่า
ข้อสอบกพนะแต่มันตอบอะไรก็ได้

เพราะว่าน้าเนี่ยแตกต่างจากป้ายายแล้วก็แม่

แต่คำว่าน้าสามารถระบุแทนได้ทั้งชายและก็หญิง

ทั้งนี้ชาวเน็ตพาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากนะครับ
เพราะหลายคนมีคำถามเออคนนั้นมีคำตอบในใจที่ไม่ใช่น้า

เดียวกับนายแพทย์พิรัตน์โลกาพัฒนา
แพทย์แผนกอายุรกรรมนะโรงพยาบาลยันฮี
ก็มองว่าคำตอบนี้ขึ้นอยู่กับเกณฑ์ของคนนั้นเช่นกัน

ก็จะเห็นได้นะครับว่าไม่มีข้อไหนถูกหรือผิด
เพราะคำตอบขึ้นอยู่การกำหนดเกณฑ์ความแตกต่างของแต่ละคน

ก็จะทำให้คนอื่นที่ตอบข้ออื่นต้องเสียคะแนน

ว่าประเทศใดต่อไปนี้แตกต่างจากที่อื่น
เขาจะมีอินโดนีเซียฟิลิปปินส์มาเลเซียออสเตรเลียอะไรอย่างนี้

ภาคทวีปออสเตรเลียก็จะ

มันก็จะมีประเทศที่ไม่รวมกลุ่ม

พอคำถามถามว่าข้อใดต่างจากพวก

เพราะน้าเนี่ย เป็นผู้ชายก็ได้ผู้ หญิงก็ได้ แต่สมมติว่าผมบอก ผมเป็นป้า ถามว่า เพราะอะไรไม่ผมไม่ได้ผมผมตอบผมไม่ได้เหมือนคุณอืม ใช่ นอกนั้นก็ เป็นฝั่งของผู้หญิงหมดอ่า เป็นผู้หญิงได้ผู้ชายก็ได้ป้าเป็น ผู้หญิง

ถ้าเกิดเราไปดูในไลฟ์สดตรงนี้คุณแม่มันจะมีทุกคืน
ก็จะมีคนแบบมาเฉลยข้อสอบกพอย่างนี้เพราะมันเป็นช่วงใกล้สอบ
ไงเขาก็จะมีแบบติวข้อสอบแบบย้อนหลังไปหกปีเจ็ดปีอะไรอย่างนี้

ก็อาจจะต้องออกมาเป็นน้านี่แหละเพราะว่าคนน่าจะเข้าใจมุมนี้
นี่เห็นไหมคะเราลองดูเขามีข้อเฉลยเฉลย

ฟังเฉลย ถ้าบอกว่าเป็นลำดับญาติเนี่ยนะฮะคือสามอย่างเนี้ยนะครับ
จะเป็นผู้หญิง ได้อย่างเดียว นะครับ ผู้หญิง
คือเป็นลักษณะของเพศหญิงนะครับ แต่ถ้าเกิดนะเป็นน้านะครับ
ตรงนี้คือน้านะ ผมจะเขียนทางนี้นะครับน้า
น้าเนี่ยนะครับเอ่อ สามารถเป็นได้ทั้งหญิงนะครับ แล้วก็ชาย
นะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับคำตอบที่ถูกต้องนะเฉลยข้อนี้ก็คือ
ตอบข้อขอไข่นะครับน้าเป็นข้อที่ต่างจากพวก
นะครับ เหตุผลอย่างที่กล่าวไป

ผมบอกว่าเป็นป้าของผมคือป้า
เพราะป้ามีผัวเป็นลุง น้ามีผัวเป็นลุงไม่ได้ อ่า
เพราะคู่กับน้าก็คือน้าคู่กับยายก็คือตา

เพราะฉะนั้นคำตอบต่างจากพวกก็คือป้า

แต่เกณฑ์นั้นเขาไม่ให้ไงเพราะเป็นเกณฑ์แบบว่า

กลุ่มเกินไปคือน้อยคนที่จะคิดแบบนั้น

คือต้องมีความแบบอีกแบบหนึ่งที่คิดแบบนั้น
แต่ถ้าเกิดคนแบบวงกว้างอะ

ทั่วไปก็จะเป็น บางคนอาจจะเป็นยายก็ได้ เพราะยายแก่ที่สุดไง เขาจะคิดเป็นข้อนี้ดูแบบ ทำไมอะ ใช่ใช่อีก มองแบบนั้น ยายแก่ที่สุด เออต่างจากพวกเพราะยายแก่ที่สุด
แม่นะป้าก็อาจจะอยู่ในในในเลนส์ของอายุ ก็ได้แตกต่าง แต่ว่าป้านะป้ามีผัวเป็นลุง แม่ก็ได้วะ
ยตรงคนอื่นไม่ได้ผูกพันโดยตรงอะถ้าสมมุติมันจะกว้างอะสายเลือดโดยตรง ก็คือสายเลือด ไม่แม่ เป็นสายเลือดเดียวกันนอกนั้นคนอื่นเป็นพี่น้อง
ที่เป็นลูกพี่ลูกน้อง นี่ก็ฉลาด อีกแบบ คนเรา ไม่ ไอ้นี่ไปไกลแล้วไอ้นี่ล่างเรือไปไกลมาก ไม่เพราะว่าตรงเนี้ยเรามีเวลาได้คิด แต่พอเวลาเด็กๆเขาสอบจริงๆในเวลา แล้วแต่คนเรา
อาจจะคิดแบบอะไรที่แบบ เป็น กลางแล้วมอง เร็วอะ เรา จะคิดนอก กรอบ ได้เพราะเรามี เวลา คิด นอก กรอบอะไป จะก็คิดนอก กรอบอะเออก็ ก็ ดังนั้นอะคนที่คิดนอกกรอบจะไม่ค่อยสอบติดกพคุณแม่คือคิดเยอะ เกินอ๋อมัน จะต้องอยู่ในกรอบ อ๋อแสดงว่าผมก็คิดนอกกรอบอย่างนี้ ผมไม่มีทางติดนะ ผมมันโง่ ใช่ พี่หนุ่มก็จะ ไปติดก พ ผมมัน โง่ ไม่เพราะว่าถ้า เกิดถ้าเกิดพี่หนุ่มติดกพพี่หนุ่มก็จะเป็นอ่า
ทำงานราชการหรือแบบลูกจ้างของรัฐ แต่พี่หนุ่มเป็นคนที่มีความ
ครีเอทสูงเลยต้องเป็นเจ้าของบริษัทของตัวเองทุกวันนี้ไง
การบันเทิงกันต่อไป ไม่ไม่ได้โง่สิ อ๋อเหรอ งั้นผมเป็นคนโง่แล้วกัน ใช่ค่ะ เราไปต่อกันที่หนุ่มท้าตายดีกว่า คนนี้
เลยหนุ่มท้าตายแต่ไม่ใช่หนุ่มนี้นะคะอันนี้หนุ่มที่สิงคโปร์เขาก็วิ่งเข้าไปในกรงแรดค่ะ พี่แรดมันก็ดุนะใครว่ามันไม่ดุไอ้นี่คือแบบว่าคิดพิเรนอะไรก็ไม่รู้เว็บไซต์ แล้วแรดมันทำอะไรมา
นี้ค่ะที่เราเห็นอยู่เขากำลังวิ่งข้ามรั้วเข้าไปใน

ไปถึงปั๊บแล้วกระโดดตีลังกานิดนึงแล้วก็วิ่งออกมา เพื่ออะไรก็ไม่รู้ ซึ่ง เออน้องทำทำไมเหรอ น้องทำเพื่ออะไรเหรอครับ เหรอฮะ เออ ถ่ายคลิปไงถ่ายยูทูบไงเดี๋ยวนี้ คือ รัดใน
มีอยู่ทั้งหมดสี่ตัว คือมันอาจจะยังวิ่งไม่ทันเอาคุณไม่รู้ไง แต่มันไม่ทำอะไรเราเนาะ แรด

จ้งเรื่องให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาตรวจสอบแล้ว
นะคะ ซึ่งลงไปจริงๆก็น่าจะผิดอยู่แล้วเขาห้ามลงไปในที่ที่อยู่ในกรงสัตว์แบบนี้คุณ ยังไม่จบสรุปคำถามกวไม่จบ คนตอบยายเยอะ บอกว่ายายไป ว่า
นี่ก็จริง อันนี้คิดนอกกรอบไหม ยายคลอดทุกคนออกมา แต่ทุกคนไม่สามารถคลอดยาย หูไม่แตกเราฟัง
ออกมาขนาดนั้น หลีสักนิดไหมเสียง ฮะ พี่มดของพี่เรื่องกพยังมี

เราไปเรื่องอาถรรพ์กันดีกว่า มันเป็นแบบว่าต้องเป็นพี่เล่าอีกแล้วอะ
นี่มันเข้าทางกูเลยนะระหว่างกดโทรศัพท์ตั้งนานนานนะ

ส่งมาให้ฉันอยู่ที่บ้านแต่ไม่มีคนทอด ดูดิ ตามกลับไปเอา
จากกรณีของ
ที่มีคนพูดถึงกันเยอะจริงเกี่ยวกับ
บ่อน้ำบ่อหนึ่งที่จังหวัดบุรีรำ
เขาลือกันเลยว่าไอ้สระน้ำเนี่ยมันเป็นสระอาถรรพ์
อีหนุ่ม อย่าเพิ่งรีบตกใจมันยังไม่ตาย ทำไม
กำลังจะเล่าว่าเด็กตายไปกี่คนแล้วมันอะไรเกิดขึ้น
ไม่ถูก มันปลอม ถูกสิ

เดี๋ยวตอนที่แบบว่าเด็กตายสามคนแล้วค่อยตกใจ อุ้ยอีก

มีคนตายที่สารอาหารก็ตกใจได้แล้ว

คือตรงนี้สระอาถรรพ์เนี่ยกลืนชีวิตคนเนี่ยหกศพแล้ว

ตอนกลางคืนเนี่ยมันมีเสียงเด็กสามคนเนี่ยว่ายน้ำเล่นกันทั้งคืนนี่นี่
คือสระอันนี้จากกรณีของน้องพอร์ต

คนนี้อายุเจ็ดขวบครับเป็นนักเรียนชั้นป๑

เล่นไปเล่นมาลื่นถลายลงไปในสระน้ำหลังโรงเรียน
จนเสียชีวิตรวมนะทีเดียวนะสามศพเลยน้อง

ชาวบ้านก็ต่างออกมาวิภาควิจารณ์เกี่ยวกับว่า
เฮ้ยไอ้สระน้ำอันนี้มันเพิ่งขุดลอกสระใหม่นะ

เขาก็เลยไปสอบถามนางสว่าง
อายุห้าสิบเก้าปีเนี่ยชาวบ้านในหมู่บ้านเปิดเผยว่า
สระแห่งนี้อดีตเมื่อหลายสิบปีก่อน
เคยเป็นที่ตั้งของวัดแล้วก็โรงเรียน
หลังจากนั้นก็ได้มีการขุดให้เป็นสระน้ำสาธารณะ
ต่างจังหวัดเขาต้องเก็บกักน้ำกันถูกต้องไหมฮะ

เพื่อเก็บกักน้ำทำน้ำปลาปลาด้วย

แต่ก็ไม่คิดว่าไม่มีใครจะมีเหตุการณ์อะไร
ไม่เคยมีใครคิดว่าเออจะต้องทำบุญก่อนนะ

เพื่อให้เป็นที่อยู่ของผีป่าผีเขา
ต่อมาเนี่ยก็ได้มีคนเริ่มจมน้ำ

คนก็ต้องเริ่มจมน้ำเสียชีวิตทีละคน

ชาวบ้านบอกโอ้ก็สระน้ำอะ

เพราะทีเดียวเด็กสามคนจมน้ำเสียชีวิตหมดเลย

เพราะรวมกันแล้วมีคนตายหรือคนเสียชีวิต
ที่สระแห่งนี้ถึงหกศพ
ก็เลยบอกว่าเฮ้ยชาวบ้านบอกเอาละมันไม่ธรรมดาแน่นอน

สองอาจจะต้องทำบุญสระน้ำตามประเพณีหรือเปล่า
ชาวบ้านในหมู่บ้านนะชื่อนางชั้นอายุหกสิบห้าปี
เขาบอกไอ้การตายของเด็กปหนึ่งทั้งสามคนเนี่ย
ชาวบ้านทั้งหมดตอนนี้ชาวเมืองบุรีรำสะเทือนใจกันหมดเลย
แล้วก็ไม่อยากจะเชื่อว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ
แล้วก็เพราะเด็กเนี่ยเป็นเด็กแล้วยังตายทีเดียวพร้อมกันหมดอีกอะ

โดยหลังจากเด็กเสียชีวิตก็มีชาวบ้านบอกนี่กลางคืนว่ายน้ำกันใหญ่เลยอุ้ย

เขาก็เหมือนแบบว่าเขาไม่รู้ตัวเองว่าเขาตายอะไรอย่างนี้

มาเล่นน้ำเพราะคิดว่าตัวเองอะยัง

มันก็เลยคิดว่าเพื่อนกูก็ยังอยู่ถูกต้องไหม

ไม่คิดว่าตัวเองเสียชีวิตแล้วไงอืม

ผมมองว่าจริงไม่ควรปล่อยเด็กไปว่ายน้ำกันแบบนั้น

บางทีแบบเนอะน้ำเนิ้มเย็น

เด็กปหนึ่งอะคุณคิดดูว่าเด็กปหนึ่งเจ็ดขวบอะ

นะก็ก็อันนี้ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ

จะไม่สะอาถรรพ์อีกถ้าคุณสระด้วยไรโอ
เข้ากันดื้ออย่างนี้เลยเหรอพี่

ทำไมทำไมไม่ใช่ไม่เล่นมุกเลยคะว่าจะไม่
สระอาถรรพ์อีกถ้าเป็นสระป้าถัน
ไม่ใช่ ไม่ จะ

ถ้าเธอ
ได้ไม่ได้ไม่ได้พักพัก ทีมงานบอกว่าเบรกเถอะเบรกเถอะ

มาที่ข่าวของคุณไม้คุณซาร่ากันบ้างนะคะก็ไปขึ้นศาลละ
หลังจากยื่นถอนเป็นพ่อขอปกครองบุตรที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางค่ะ
คุณไม้พี่รัฐพร้อมด้วยทนายนิติธรแล้วก็ซาร่าคาซิงกินีก็พร้อมด้วยทนายกิ่งสิรินรดานะคะ
เดินทางมาที่ศาลกันเพื่อที่จะไกลเกลี่ยตามหมายสาร
จากกรณีที่นักร้องหนุ่มในฐานะพ่อของลูกเนี่ยได้ยื่นถอนคำร้องขอเป็นพ่อโดยชอบธรรมและสิทธิปกครองบุตรด้วย
ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งแรกค่ะที่ทั้งคู่จะได้เผชิญหน้ากันเพื่อไกล่เกลี่ยแล้วก็เซ็นรับรองบุตร
หลังเกิดเรื่องราวเป็นกระแสใหญ่โตเมื่อช่วงที่ผ่านมา
ทั้งนี้ก็เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของคุณไม้กันนะคะ มีคุณไม้ให้สัมภาษณ์ด้วย อืม ฮะครับ อ๋อ ก็ ก็ก็ก็โอเคโอเคมั้งครับโอเค จิตใจ
จริงเอาตรงผมไม่อยากตอบอะไรมากครับเพราะว่าคือผมไม่รู้นะว่าใครจะรู้สึกยังไง
แต่คืออยากให้เรื่องนี้รีบจบ

แค่แค่นั้นเลยครับที่ผมรู้สึกตอนนี้ครับ จริงๆไหมยังมีความคิดที่เรา

มันเป็นรายละเอียด รายละเอียดในสำนวนผมผมไม่สามารถพูดได้
มันต้องได้รับความยินยอมจากอีกฝ่ายหนึ่งอะครับ

ถ้าอันนี้พูดถึงเคสทั่วไปนะครับ
ท่านก็จะมองดูประโยชน์ของเด็กเป็นหลัก

เพราะว่าท่านก็ค่อนข้างกำชับแล้วว่าให้

แต่พอดีมันมีเงื่อนไขอะไรบางอย่าง

แล้วมันมาโผล่ในในรอบนี้เรา

ไปกระทบกับเด็กเป็นสำคัญก็เลย
ตัดสินใจเลยไม่ได้ในตอนนี้

ผู้พิพากษาและผู้ประนีประนอมไกล่เกลี่ย

ตกลงกันได้ในเรื่องของการรับรองบุตร
โดยทั้งสองฝ่ายมีข้อเสนอต่อกันว่า
ฝ่ายไหนจะเป็นผู้ดูแลบุตรผู้เยาว์
ส่วนรายละเอียดในเรื่องถิ่นที่อยู่ของบุตร

คู่ความขอกลับไปคิดทบทวนก่อน

ขออนุญาตเลื่อนคดีออกไป

ในวันที่เก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ

แม่มารีแม่เนี่ยแสบจริง

ก็ไม่จำเป็นจะต้องตอบถ้าคนไหนอยากจะคบต่อก็คบแหม

ถึงแบบเอาคนก็ไปถามว่าอ้าวสรุปแล้วทำไมไม่ตอบเขา

ที่เขาไปรายการพี่แล้วพี่ไปถามประโยคนี้เขาเขาพูดกับพี่ว่าถ้าเป็นพี่พี่ตอบไหมใช่ป่ะเออน้องจำได้อยู่ นาง
ก็แบบชัดเจนนางว่าจะตอบก็ได้ไม่ตอบก็ได้นึกออกป่ะบางคนอยากจะคบต่อก็คบบางคนไม่อยากคบต่อจนถึงขนาดเป็นไวรัลที่แบบคนเอามาแชร์กันแบบสู้ตายเลยอะ วันนี้มารีเบรินเนอร์ออกมาเปิดใจในการให้สัมภาษณ์แบบ
เรื่องของกันนพัฒน์นั่นแหละก็คือแฟนเขานั่นแหละ

เขาบอกว่าล่าสุดเนี่ยกันก็เปิดเผยว่า

ส่วนตัวไม่รู้สึกอะไรแล้วอยากให้จบ
เป็นเรื่องปกติของคนที่ไปต่อกันไม่ได้

แต่การที่จบความสัมพันธ์ไม่จำเป็นจะต้องหยุดติดต่อ
หรือจบความเป็นเพื่อนแต่ของเขาอาจไม่เหมือนกัน
เอาจริงอันนี้ก็เรื่องจริงบางคนจบไปแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนกันก็ได้

ก็ส่งไปอย่างเป็นห่วงเป็นใย

ไม่ได้จะไปง้อให้กลับมาคืนดี
มารีเดี๋ยวฉันเชิญเธอมาอีกดีกว่าเยมารีเธออยู่ไหนนะฮะ

ถ้าจับร่วมงานกันก็ทำได้

น้องมาลีเขาก็สบายตัวอยู่ตอนนี้
ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับของคุณตูน

นางมีคนจีบนางเยอะแยะ เออรุ่นนี้แป๊บเดียวโสดได้ โอ้มีอยู่แล้วรุ่นนี้
ยิ้มทำไมกันนี่เดี๋ยวเดี๋ยว ซักอะไรซักอะไร ซักซักซัก
ขยี้หน่อย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวเขามีเขาก็บอกเอง ถ้าเขาชัดเจ
เดี๋ยวเขาก็พูดอะไรผงผงซักฟอกเขาไปงานแต่งงานรถเมย์ป่ะ
ไปสิ ไปกับใคร ไปกับเพื่อนหนูเขามาเองคนเดียว เหรอแล้วไปไปใช่เหรอใช่เหรอ
ใช่จริงเขามาเองเขามาคนเดียว พี่เมย์อะ สักหน่อย แป๊บนึงเดี๋ยวเขาก็
บอกเอง คนนี้เขาเป็น เดี๋ยวเขาก็บอกเองใช่ไหมแสดงคุณรู้แล้ว
คนชัดเจนอยู่แล้วถ้าเขาชัดเจน เขาก็ตอบ ถามนางนางก็ตอบ
ให้คุณแม่ช่วยแล้วล่ะให้นางตอบว่า แต่ไม่รู้จะเจอนางเมื่อไหร่ไง
ไม่ก็คือกวดรอคือต้องรออะไม่ว่าจะอีเวนต์แล้วตอนนี้อีเวนต์ก็
เลิกจัดต้องอาศัยคุณแม่มดดำแหละว่าคุณแม่ได้เจอบ่อย
เพราะว่าจะได้ทำให้ทุกอย่างเร็ว นางจะมาเปล่าไม่รู้เดี๋ยวต้อง
หลอกล่อนางมาละครนางก็เพิ่งจบเออ เขาดูรายการเขาก็ฟังอยู่บอกแม่จะหลอกล่อเขาไม่มาแล้วเนี่ย มามาถ้ามารีหลอกล่อมันมาได้อยู่หลอกล่อ ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับอาการป่วยของ
คุณตูนบ้างนะครับคุณตูนเนี่ยก็ ล่าสุดเนี่ยก็คืออย่าง
เราทราบกันดีอยู่แล้วไม่สบายนะครับป่วยเพราะว่าเหมือน
เพลงเนี่ยก็ตอนแรกก็ตกใจไปตามตามกันนะครับ
เพราะมีอาการหมอนกระดูกคอกดทับเส้นประสาท
ทำให้แขนซ้ายนั้นมีอาการชานิ้วมือซ้ายบังคับไม่ได้เป็นบางนิ้วนะฮะ
ล่าสุดคุณก้อยเนี่ยก็อัปเดตนะฮะ

สิบเอ็ด ภาพที่เห็นทุกเช้าวันนี้เป็นวันที่คุณหมอนั้นมาตรวจวินิจฉัย

มีคำถามที่สงสัยเกี่ยวกับอาการที่เกิดขึ้น
จากหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท
ที่ทำให้เกิดความอ่อนแรงของนิ้วมือและนิ้วด้านซ้ายของพี่ตูน
และอยากจะเข้าใจเพื่อที่จะได้รู้ว่ากำลังรับมือกับอะไรอยู่
และต่อจากนี้ไปเนี่ยจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการใช้ร่างกายอย่างไรบ้าง
ซึ่งพี่ตูนเนี่ยจะทดสอบแรงที่มือว่าดีขึ้นไหม

ผลปรากฏว่าวันนี้เนี่ยกดขอได้แล้วเย่
สิ่งแรกที่พี่ตูนถามคุณหมอก็คือ
ผมจะหายทันคอนเสิร์ตในอีกสองเดือนข้างหน้าไหมครับ
ก้อยรู้ได้ทันทีว่าพี่ตูนนั้นเป็นห่วงเรื่องงานมากที่สุด

เพื่อที่จะกลับไปร้องเพลงให้ทุกคนนั้นได้ฟังกัน
ส่งใจช่วยพี่ตูนกันนะคะ

คุณอย่าไปบอกว่าไม่ต้องรีบหายหรอก
ให้เขารีบหายแต่ดีแล้วคุณจะไปบอกกันทำไม

คิดนอกกรอบไอ้นี่คือลิฟต์ประเภทพวกสวนทางเถื่อน

นึกออกไหมแล้วไปดู เนี่ยดูสิ

ต้องรีบหายหรอกไม่ต้องหายเร็วหรอกยังไม่ต้องหายเร็วหรอก
นู่นยังอีกนาน นึกออกมาจะรีบไปทำไมอะ

ให้มันหายไปฉันก็ต้องรักษามันหายไปก่อนจะรีบออกมาทำไม

ก็ให้เขาหายเร็ว เออ หายเร็ว ได้ค่ะ
ไปดูบ้านใหม่ของคุณเอสุภาชัยช่วงหน้า
แต่เขาบอกว่าไม่ได้ไปดูคนไม่ได้ดูโฟกัสบ้านนะ

ไหนอะบ้านพี่เอบ้านพี่เอขอดูรูปกันนะ

ไหมล่ะไม่พี่ใส่ถุงน่อง

นางซื้อนางซื้อคอนโดริมน้ำ

สตาร์ทที่สามสิบสี่สิบล้าน

ดูขายังยาวสิเธอ ขานางตัวผอมเนาะ
หอมสิไป สวัสดีครับ ไปแล้วสวัสดีค่ะ